เป็นภาพที่เขาแชร์กันค่อนข้างสะเทือนใจครับ

ลูกชายเนี่ยไม่รู้ทะเลาะกับพ่อหรือเปล่า
กระชากพ่อจนพ่อล้มกระแทกพื้น

ภาพเนี่ยจับได้ทั้งหมดเลยไปชมเลยครับ
คุณผู้ชมดูนะเนี่ยพ่อล้มไปแล้ว

ลูกก็แบบใช้กำลังกับพ่ออยู่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพ
เอาไว้ได้นะวัยรุ่นสวมสวมเสื้อแดงนี่คือลูกเดินเข้าไปคุยกับผู้ชายสูงวัยคือพ่อ
เสื้อเหลืองนะครับมีการกระชากตัวกันอย่างรุนแรง
แล้วตัวคุณพ่อล้มลงกับพื้นแล้วก็ลากไปเพื่อเอาตัวพ่อไปใส่ในรถเก๋งสีแดง
คุณพ่อพยายามที่จะขัดขืนแต่สู้แรงของลูกไม่ได้
สุดท้ายถูกล็อกตัวแล้วก็ยัดใส่รถเก่งแล้วก็ออกไปครับ
เป็นพ่อลูกจริงหรือเปล่าพ่อก็ป่วย
นี่คือวิธีการพ่อกลับบ้านจริงเหรอเขาถามจริงว่านี่คือวิธีการดูแลพ่อที่ป่วย
แบบนี้เหรอ ตอนหน้ายังทำกันขนาดนี้แล้วคำถามคือถ้าอยู่บ้านกับพ่อสองคน
จะเป็นยังไงอืมหนักกว่านี้ไหมคลิปนี้นะฮะผู้ชายสูงวัยคือพ่อนะ
เดินลงจากรถเก๋งสีแดงไปเข้าห้องน้ำแต่พ่อเนี่ยไม่ยอมเดินกลับมาขึ้นรถ
ค่ะด้วยความที่พ่อป่วยทำให้ลูกเนี่ยเดินตามไปกระชากตัวพ่อ
เอาเข้าไปใส่ที่รถแล้วก็ทำให้มีผู้นำโพสต์นี้ไปแชร์ต่อกันมากมายครับ
แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของลูกชายคนนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันอังคารที่ผ่านมาในปั๊ม
ที่อำเภอบ้านบึงชนบุรีครับทางด้านของคนที่เห็นเหตุการณ์คือนางสาวกุณฑิดาน้อมเจริญ
ซึ่งเป็นพนักงานปั๊มเล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ปีเป็นคุณพ่อนี่แหละนะฮะ
แล้วรถเก่งที่ขับมาเนี่ยจอดหน้าห้องน้ำมากันสี่คน
ตอนนั้นเห็นพ่อเดินเข้าไปแล้วก็มีลูกกระชากจนล้ม
จึงออกมาดูแล้วก็มีผู้หญิงสองคนหนึ่งในนั้นบอกว่า
เขาพ่อลูกกันแล้วพ่อเขามีอาการหลงลืมลืม
คือพ่อเนี่ยมีอาการแบบจำอะไรไม่ได้อะพ่อป่วยอะ
แต่สิ่งที่ลูกทำมันก็ไม่ควรทำแบบนี้นะฮะ
เขาก็บอกช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับพ่ออันนี้ลูกนะเขาบอกแบบเนี้ย แล้วลุงคนแก่เขาพูดขึ้นมาว่าพ่อ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูว่า ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกก็ยังทำกับพ่อตัวเองขนาดนี้แล้วอยู่ในบ้านจะเหลืออะไรพี่ อยากฝากบอก
ว่าถ้าเป็นพ่อจริงอะอย่าทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า
สารแกเนอะถ้าเกิดแกป่วยจริงแกก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ

ถ้าเป็นพ่อจริงและป่วยจริงก็ไม่ควรทำกับพ่อแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสร้างความมึนงงให้กับทุกคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็วิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสมเลยทำกับพ่อขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดพ่อป่วยจริงคุณก็ควรจะพาพ่อไปหาหมอ
ไม่ใช่กระชากพ่อที่ป่วยจนล้มกับพื้นแบบนี้

และอาการป่วยพ่อจะหายได้อย่างไรนะครับ
ก็ต้องว่ากันไปต้องตรวจสอบได้ว่าเป็นพ่อกันจริงหรือเปล่า